ว่าแล้วมาดูต่ออีกท่านหนึ่งดีกว่านะคะนี่ก็หล่อไม่แพ้กันค่ะ
คุณแจมรัชตะโอ้โหคุณผู้ชมถ้าพูดถึงเรื่องความกระตันอยู่
ถ้าพี่ป้าน้าอาดูอยู่ตอนนี้อยากได้หลานชายต้องได้หลานชายแบบคุณแจมรัชตะ
เพราะว่าสุดยอดมากปลดหนี้ให้ที่บ้าน
คุณผู้ชมล่าสุดนะคะเจ้าตัวเปิดใจกับเราเนี่ยค่ะ
ว่าทำงานปลดหนี้ให้ที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
แจมเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะคะว่าทราบมาตลอดว่าคุณย่าเนี่ยเป็นหนี้
ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านค่ะแล้วก็ส่งเสียเขาเรียนด้วยเนี่ยค่ะ
คือไม่รู้มาก่อนค่ะหลังจากที่ต้องสูญเสียคุณปู่ที่เป็นเสาหลักของบ้านไป
ก็ต้องหยิบยืมคนอื่นมาเนี่ยแหละค่ะจนกระทั่งเจ้าตัวไปทราบยอดหนี้ของคุณยายมาทั้งหมด
ตัดสินใจปิดหนี้ให้คุณย่าเลยหลังจากที่ปิดหนี้ก็เตรียมลุยทำบ้านต่อนะคะ
ไม่แปลกใจทำไมกระตันยูแล้วมันดังมันปังงานมันดีขนาดนี้ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ย่าไม่ไม่ทุบโครงสร้างเดิม ยังโครงสร้างเดิมไว้จริง
ตั้งยี่สิบปีแล้วเขาก็ไม่อยากทุบอย่างนี้
เวลาเราปลดหนี้เสร็จหรือว่าเราเห็นสิ่งที่เราได้ปลดล็อก
ในปมของเราไปแล้วอะมันมีความสุขนะ
ใส่ใจ ดูสิย่าคือรักปู่ปู่เสียไปแล้ว สุดยอด
คือบ้านหลังนี้ปู่สร้างไว้ให้ก็ไม่ทุบคุณผู้ชม
สารฝันสารความสุขให้ครอบครัวไปแล้วนะคะ
บอกว่าสารฝันตัวเองเหมือนกันใกล้จะเป็นจริงกันพี่

เจ้าตัวบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะไม่ค่อยชอบร้องเพลงค่ะ

แต่พอไปออกอีวงอีเวนต์มีคนร้องตามได้รู้สึกดี

เห็นบอกว่าคุณฟิล์มคู่จิ้นเขาจะมาร้องด้วยนะคะ
จริงเหรอ คู่นี้ จริงน่ารักมากเลยเนี่ย

อันนี้มีให้เห็นได้หลายเคสหลายกรณีแล้ว